ช่วงนี้มาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรกันบ้างนะคะ
การเพิ่มมูลค่าของสินค้าทางการเกษตรนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะว่าสินค้าปกติแล้วราคาเท่านี้
แต่ถ้าเพิ่มมูลค่าราคาจะเท่านี้
โอ้โหต้องคิดไอเดียนะต้องมีไอเดีย

วันนี้เป็นเรื่องของเมลอนที่ปลูกที่จังหวัดตรัง
พูดถึงเมลอนแล้วแบบหวานชื่นใจแช่เย็น

ปกติแล้วขายลูกละสองร้อยบาท
แต่ว่าเมลอนที่นี่ขายลูกละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท

อ่าเจ้าของไปดูที่เจ้าของกันก่อนนะครับ
เป็นคุณไกรพบโตทัพเที่ยงเป็นชาวอำเภอเมืองตรัง
นี่ปลูกเมลอนและสลักชื่อเป็นลวดลายต่างนี่แหละ
ดพัน มีการสลักชื่อลงไปที่ผลเลยนะคะ
คือใครอยากซื้อเมลอนลูกไหนสักชื่อตัวเองได้ไหม?
ได้ สั่งก่อนสั่งก่อน เริ่มปลูกนะ คะสำหรับคุณ ไกรภพนี่ สืบสกุลสุภัสราอย่างนี้ เชิญประคำ มาครับ
ปลูกแล้วก็ผสมเกษรประมาณ สามสิบห้า วัน
เมื่อออกผลเล็กประมาณสิบวันก็จะเริ่มแกะสลักละ
ตามแบบที่ต้องการและตามคำสั่งซื้อของลูกค้าที่จองต้องจองก่อนนะคะ

ตามที่แกะสลักไว้ตอนที่เป็นผลเล็กนะคะ
ขายดีที่สุดช่วง วาเลน
ใช่ อืมใช่ เพราะว่าเป็นการ แสดง ความหวานให้แก่กันได้มาออกข่าว ตอนเช้า
หวานด้วย แกะรูป หัวใจ ด้วย แกะชื่อสองคนด้วย เอ่อ มีการเสียบ ยอด เอา ต

เนื่องจากมีลูกค้าสั่งซื้อผลเมลอนให้กับคู่รัก
แล้วก็ให้สลักคำอวยพรสลักชื่อพร้อมรูปหัวใจ
ราคาอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าขนส่ง
แต่ว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นำเมลอนสองลูกที่แกะสลักไว้ประมูลขาย
ปรากฏว่าราคาลูกละ เจ็ดพัน และ แปดพัน บาทค่ะ
มีลูกค้าติดต่อโดยตรงแล้วก็ในในเพจใน เฟซบุ๊ก
ครับก็เหมือนลูกค้าก็อาจจะติดต่อมาแล้วก็ให้เขียนชื่อเขียนข้อความ
อะไรเงี้ยครับเราก็แกะสลักชื่อถึงกำหนดส่งเราก็ส่งไปให้
โดยทั่วไปตัวต่อต่อหนึ่งต้นครับก็จะไว้เมลอนแค่ลูกเดียว
เพื่อให้ขนาดกับน้ำหนักมันได้ได้ขนาดสวย
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด
เข้าใจแล้ววิธีการก็ไม่ใช่ง่ายนะคุณ
ต้องสลักตั้งแต่ลูกเล็กแล้วรอให้เขาโตเอง
ก็เป็นมูลค่าของการที่คนปลูกนี้ตั้งใจที่จะทำ
เพราะว่าทำยากต้องอาศัยเวลาความใส่ใจด้วย
ไม่ใช่ว่าคือสลักไปแล้วตอนลูกเล็กใช่ไหมคุณ
โตขึ้นมาแล้วถ้าสลักไม่ดีหรือว่าไม่ใส่ใจเนี่ย
ชื่อเขาก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนชื่อไป
ผิดหลักโหราศาสตร์อีกไปเปลี่ยนชื่อเขาค่ะ

เพราะว่าหนึ่งต้นจะให้ออกผลหนึ่งลูกเท่านั้น

คุณไกรพบบอกอีกว่าก่อนหน้านี้พี่ชายเป็นผู้บุกเบิก
สวนผักปลอดสารพิษ
ทำให้ตัวเองนี่สนใจบ้างเรื่องของการเกษตร
ก็เลยทดลองปลูกเมลอนจนประสบความสำเร็จแบบนี้
แต่ว่าคุณไกรพบบอกว่าเมลอนไม่พอ
เพราะตอนนี้มีโรงเรือนเพิ่มอีกหนึ่งโรงเรือนแล้ว

ใช่ค่ะก็เมลอน ศึกษา ผลไม้อื่นๆเพิ่มอีกด้วย อันนี้ลูกนี้สุกแล้วใช่ไหมมันจะเหลืองแล้ว สุกแล้ว

เพราะว่าต้องการสร้างจุดขายเป็นการเรียกลูกค้า
เมลอนไม่พออย่างอื่นอาจจะสลักได้อีก

ทุเรียนทุเรียนได้ไหม คุณทุเรียนงานยากแล้ว

คิดให้หนามเนี่ยเป็นชื่อคน

ถ้าคิดได้เดี๋ยวผมซื้อก่อนเลยสั่งจองก่อน

เดี๋ยวผมจะสั่งคำนะเออรักผมหรือเปล่าคุณ